ไปดูการเดินทางมาไทยของเอวิเฮสคีครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษ
ก็บินตรงมาเลยนะครับจากที่อังกฤษเพื่อมาร่วมไว้อาลัย
แล้วก็ร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
ประธานกรรมการกลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์และประธานสโมส
แล้วเคยเป็นเด็กสร้างจากคาเดมี่ของเลสเตอร์ก่อนจะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่
จากนั้นย้ายไปอยู่กับเลี้ยภูก่อนจะช่วยทีมคว้าห้าแชมป์บอลถ้วย
ก็ก่อตั้งมาในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับสำหรับมูลนิธินี้ก็เคยระดมทุนได้กว่า สอง ล้านปอนด์เป็นเงินไทยเนี่ยก็ แปดสิบหก ล้านบาทนะครับ
เพื่อช่วยเหลือองค์การองค์กรการกุศลนะครับท้องถิ่นรวมถึงมีส่วนช่วยในการปรับปรุงห้องผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลเด็กประจำเมืองเลสเตอร์
รวมถึงจัดซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับรักษาเด็กจำนวนมาก ซึ่งคุณวิชัยนะครับได้รับการยกย่องในเรื่องการช่วยพัฒนาเมืองเลสเตอร์
โดยเคยบริจาคเงินกว่า สี่ ล้านปอนด์ให้กับโรงพยาบาล มหาวิทยาลัย แล้วก็องค์กรการกุศลท้องถิ่น
ช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้คนที่เลสเตอร์เนี่ยรักคุณวิชัยมากครับ
สำหรับมูลนิธิเดอะวิชัยศรีวัฒนประภาฟาวเดชั่นนั้นจะมีการตั้งกล่องรับบริจาคเพื่อนำรายได้
ส่วนผู้เล่นอย่างเจมมี่วาดี้ก็นำสตัสมาประมูล
แล้วก็แคสเปอร์ชไมเคิลนั้นนำถุงมือมาเปิดประมูลเพื่อหาเงินเข้ามูลนิธิด้วยครับ